เหมือนอาจารย์รู้ใจเลย จะให้ไปดูที่พัทยาด้วย
เดี๋ยวชาวพัทยาจะน้อยใจว่าวันนี้เขาก็เลือกนายกเลือกสมาชิกสภากันนะ
นี่ อ่า คุณ ปรเมศ ทีมเรารักพัทยา เจ็ดพันอ๋อ คุณ ปรฮะคุณปรเมศครับ
คุณสินชัย ทีมพัทยาร่วมใจ
คุณกิติศักดิ์นี่นะฮะจากคณะก้าวหน้าพัทยา

ครับ ห้าร้อยสี่สิบสาม อ่านี่เมืองพัทยานะครับ อืม

แล้วก็คิดว่าเป็นเขตเมืองน่าที่จะมีการเปลี่ยน
หรือว่าหน้าที่มีการที่จะ เอ่อ ได้มีความได้เปรียบในพื้นที่ดังกล่าว
แต่ก็พิสูจน์ว่ามันไม่จริงนะครับ
เดิมเขาก็จะหวังเปลี่ยนเปลี่ยนกลุ่มที่ดูแลทางพัทยาอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
เพราะว่าจริงแล้วความเป็นเมืองก็จริง
เนี่ยแต่ไม่ได้เป็นเมืองแบบประกอบด้วยคนซึ่ง
เหมือนกับในกรุงเทพมหานครที่เรียกว่า
อาจจะ มีคนที่ไปในทางกระแสก้าวหน้า ครับ
แต่เป็นเมืองที่มีความเรียกว่าฐานะทางเศรษฐกิจนะครับ
ดังนั้นกลุ่มซึ่งอาจจะอิงกับทางกลุ่มที่เป็นธุรกิจใหญ่ๆ